เรายังคงตามกันต่อกับหนุ่มอบตที่หายตัวไปอย่างปริศนา
วันหกวันเข้าไปแล้วใช้ทั้งเรื่องของหมอธรรมแล้วทั้งเรื่องของร่างทรงแล้วก็ดี
ก็ยังไม่เจอนะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเขาว่ากันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีอะไรบางอย่าง
เอาตัวผู้ชายคนนี้ไปหวังจะไปให้แต่งงานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นนะฮะ
ล่าสุดมีชาวบ้านไปถ่ายภาพไปถ่ายภาพต้นตะเคียนแล้วเขาบอกว่ามันปรากฏเป็นภาพลางคล้ายกับวิญญาณของคนที่หายไป
ปรากฏในภาพถ่ายเหล่านั้นเราก็เลยเอาภาพนั้นมาให้คุณผู้ชมดูมันมีทั้งหมดห้าภาพด้วยกันนะฮะ
ชาวบ้านที่บ้านหมู่ยี่สิบสองเนี่ยนะฮะตำบลสโนอำเภอกู่ขันจังหวัดศรีสะเกษเขาถ่ายได้คุณผู้ชมดูภาพนี้คือเขาตั้งใจจะถ่ายภาพของต้นตะเคียน
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่เขาไปเดินตามหานายอมรเทพเนี่ยภาพที่เขาถ่ายต้นตะเคียนเนี่ยนะมันอยู่หลังสำนักสงฆ์บ้านโคกี่เนี่ยมันมีต้นตะเคียนอยู่
แล้วพอกลับมานั่งดูชาวบ้านเขาว่านะ คุณทั้งสองคนและคุณผู้ชมช่วยผมดูชาวบ้านเขาบอกว่ามันคือใบหน้าคล้ายกับนายอมรเทพคนที่สูญหายไป ว่า

เป็นไปได้ไหมที่จะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาตัวผีบังตาเอาไว้อยู่กับต้นตะเคียนหรือเปล่า
พอถ่ายปุ๊บก็เลยเห็นเป็นลางอะไรแบบนี้
นะฮะวงกลมแรกเลยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่ามันเหมือนคนอะ
คุณผู้ชมช่วยผมมองหน่อยผมพยายามมองอยู่นานเหมือนกัน
มันเป็นรูปคนจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวมีภาพที่สองเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะ
มีวงกลมอยู่แดงเขาบอกว่ามันเหมือนศีรษะของมนุษย์
เราก็เลยซูมเข้าไปให้มองชัดเลยว่าเป็นศีรษะของมนุษย

มันเป็นไปได้มันเป็นกลมคือจริงแล้วมันแล้วแต่คนจะมอง
มันก็กลมมันก็เออมันจะเป็นศีรษะคนหรือเปล่านะ
คือลักษณะที่บอกว่าเหมือนศีรษะนี่คือศีรษะเต็มอยู่ในวงกลม
บอกบนศีรษะมันชัดมากเขาว่าอย่างนั้นนะชาวบ้านบอกนะ
เดี๋ยวจะมีอีกอีกมุมหนึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าศีรษะเนี่ย
แล้วมันมีทรงผมด้วย มันมีทรงผมปรากฏขึ้นมาชัดมาก
เราก็พยายามจะซูมเข้าไปนี่เขาบอกว่ามีทรงผม
เริ่มเห็นเป็นเขาโครงเป็นทรงผมขึ้นมา
เหมือนผมสั้นคล้ายกับทรงผมของนายอมรเทพหรือเปล่า
มีหน้าผากด้วยมีตามีจมูกมีปากอะไรแบบนี้
ซูมให้มันชัดหน่อยเขาบอกเออมันคล้ายกับหน้าคนมีใบหน้าปรากฏขึ้นมานะฮะ
เดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่งชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะมองไปมองมาเหมือนใส่เสื้อผ้ามีตัวเลขเขียนเอาไว้
เดี๋ยวจะมีอันนี้ฮะคุณผู้ชมดูซิมีตัวเลขจริงหรือเปล่า
เราก็เลยพยายามไปซูมภาพให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
มันก็เห็นเป็นเงาลางกลางภาพ
ชาวบ้านบอกว่าเออมันคือเสื้อที่มีตัวเลข

คุณผู้ชมดูสิฮะเห็นหรือเปล่านะฮะ
แต่ตอนนี้เราดูไม่ค่อยไม่ค่อยออกไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
ส่วนอีกภาพหนึ่งภาพสุดท้ายชาวบ้านเขาบอกว่ามันเป็นเงานะฮะ
มันมีเงาอะไรบางอย่างบังอยู่นะครับ
เงาอะไรบางอย่างบังอยู่ก็เลยมองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงนั้นไม่ชัดเท่าไหร่
แล้วก็พยายามซูมมันก็ไม่ชัดนะฮะเห็นเป็นดำดำลางลางเนี่ยเนี่ยเออ
มันเริ่มเป็นลักษณะของคือจะมองเป็นคนได้ไหมได้
แต่บางท่านก็คงคิดเหมือนกันมันก็มองยังไงก็มองไม่ออกนะฮะ
เราก็เลยเอาเงานี้เอาไปเปรียบเทียบกับรูปของคุณอมรเทพซิ

มันจะมีความคล้ายคลึงยังไงคุณผู้ชมดูซิ
ด้านขวามือของจอเนี่ยคือคุณอมรเทพที่เขาหายไป
แล้วภาพซ้ายเนี่ยเป็นภาพที่ชาวบ้านถ่ายต้นตะเคียนแล้วบอกว่า
มันคือเป็นเงาของนายอมรเทพมันคล้ายกันหรือเปล่า

ส่วนเรื่องของความคืบหน้าในการหายตัวไปของนายอมรเทพเนี่ยนะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสโหน่คือนายแสงจันเทศขันเนี่ย
ก็นำเครื่องเส้นไหว้นะฮะก็ประกอบไปด้วย
มีอะไรไก่ต้มสามตัวกล้วยอ้อยขนมหวานเหล้าน้ำหวานไปเส้นไหว้สารตายาย
สารตายายตั้งอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบล
ซึ่งเป็นที่ที่นายอมรเทพเขาทำงานอยู่
เพื่อขอให้สารตาสารยายโดนบันดาลให้หาเขาเจอทีเถอะ
มันทำทุกอย่างแล้วพิธีแลกไก่แลกชีวิตก็ทำแล้ว
แต่งงานเทียมขึ้นมาก็ทำขึ้นมาแล้ว

ล่าสุดก็ไปขอขมาเรื่องของสารตายาย
เพื่อให้เขาปลดปล่อยออกมาอะไรแบบนี้นะฮะ
ทางด้านของนายแสงจันทร์ยืนยันว่านายอมรเทพคนที่หายไป
ไม่เคยมีปัญหากับใครทำงานกับเพื่อนได้ดี
เป็นคนพูดน้อยเหล่ายาก็ไม่ดื่ม

ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมีสาเหตุใดล่ะ

ทำให้เขาศูนย์หายไปอะไรแบบนี้

มั่นใจเลยว่าสามียังมีชีวิตอยู่นะฮะ
แล้วก็ไม่มีเรื่องของผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องนะ

ไปฟังเธอพูดดีกว่าว่าเธอคิดเห็นยังไงนะฮะ

เราขอคืนค่ะขอคืน

ที่ ยังมีชีวิตอยู่
ไม่เป็นอันตรายไม่ไม่เกิดอันตราย เชื่อเนาะ แล้วมีฝันมีอะไรไหมนอนกลางคืน ไม่ฝันนะตั้งแต่หายไปเนี่ยนะ ค่ะเชื่อ ค่ะ ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ ถามว่าหลับไหมก็หลับหลับตื่น
แกน่าจะคิดถึงอยู่เนาะแต่ว่ายังกลับไม่ได้อย่างนี้นะ แต่อาจจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ว่าใช่ไหม ใช่

เราจะ อ้อนวอนยังไงอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนอะ
ถ้ามีจริงถ้ามันเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงก็ขอ ขอกลับคืนมา
เอามาคืนเนาะสงสารลูกเนาะ

คือแต่ว่าก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะเรื่องของศัยศาสตร์
เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชาวบ้านอะเนอะเขาก็
เขาก็เชื่อมาตั้งแต่นมนานอะเนาะมันก็มันก็ปฏิเสธไม่ได้ที่เขาจะเชื่อแบบนั้น
แล้วก็ทำพิธีแบบนั้นแต่ว่าเรื่องของคดีความจริงอย่างไรเราก็ยังไม่ทราบ
เขาอาจจะไปอยู่กับใครบางคนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรแบบนี้
แม้ที่บ้านจะบอกว่าไม่เคยมีปัญหามาก่อนก็ตามทีเนี่ยนะฮะ
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะฮะ
ขี่รถออกไปไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกเมียว่าจะไปไหนด้วย
นะต่อมาชาวบ้านก็ไปเจอรถจักรยานยนต์จอดอยู่นะฮะเป็นทะเบียนสามกไก่ลจุฬาเจ็ดเจ็ด
ทะเบียนกรุงเทพจอดอยู่ในพุ่มไม้มีรองเท้าสีดำตกอยู่ริมทางข้างนา
โทรศัพท์มือถือกับกุญแจรถนะฮะคาดว่าน่าจะติดอยู่ที่ตัวของนายอมรเทพนะฮะ
ก็ไม่เจออยู่ที่จุดที่เขาพบรถจักรยานยนต์
ส่วนความคืบหน้าของคดีตำรวจลงพื้นที่ไปดูภาพวงจรปิดแล้ว
ในวันที่หายตัวไปตอนทุ่มสี่สิบจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลย
เห็นแต่รถกับรองเท้าตอนนี้ยังไม่เจอตัว
ความจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องรอกันเพราะว่าวันนี้ก็เข้าสู่วันที่หกเข้าไปแล้วนะฮะ